คุณผู้ชมครับติดตามการเมืองกันต่อต้องบอกว่าตอนนี้โอ้โหงานเข้าทางด้านของซีกด้อมส้มเต็มเต็ม
คน สาม เรื่อง สาม ประเด็นแล้วก็หนักๆทั้งนั้นครับ
แต่ละคนสามารถจะเคลียร์ชี้แจงเรื่องที่ตัวเองโดนได้ชัดเจนมากขนาดไหน
แต่ต้องบอกนะครับว่าหนักหนาสาหัสไม่แพ้กันทั้งสามคน
ติดตามพร้อมกันจากรายงานครับ เหมือนพระศุกร์เข้าพระเสาร์แทรกเมื่อสมาชิกในซีกด้อมส้มต้องเผชิญกับวิกฤตหลายเรื่อง อย่างน้อยตอนนี้ก็มีสามคนที่กำลังรับแรงกระ
คนที่หนึ่งต้องถือว่าเป็นตัวตึงรุ่นแรกช่อพันนิกาวานิชเมื่อศาลฎีกาพิพากษาว่าฝ่าฝืนจริยธรรมร้ายแรงกรณีโพสต์ข้อความพาดพิงสถาบันและถอนสิทธิ์รับสมัครเลือกตั้งตลอดชีวิต
ไม่มีสิทธิ์ดำรงตำแหน่งทางการเมือง
คนที่สองเจี๊ยบอมรรัฐโชคปมิตกุลกรรมการบริหารพรรคก้าวไกลและที่ปรึกษารองประธานสภาคนที่หนึ่ง
เล่นแรงเมื่อโพสต์เปิดเผยข้อมูลส่วนตัวของนางแบกพักเพื่อไทย
ทั้งชื่อจริงนามสกุลจริงที่อยู่ที่ทำงานและเบอร์โทรศัพท์
จนทำให้กองเชียร์อึ่งไข่และสังคมถามหาจริยธรรมและความเหมาะสม
คนที่สามอ๋องปฏิพัฒน์สันติพาดามรองประธานสภาคนที่หนึ่ง
ที่ถูกพลพักฝ่ายตรงข้ามจี้ถามเรื่องการไปดูงานรัฐสภาที่สิงคโปร์
ว่าเป็นการใช้งบประมาณเกินความจำเป็นหรือไม่
ทั้งสามเรื่องสามประเด็นพรั่งพรูในระยะเวลาอันใกล้เคียงกัน
แม้จะไม่กระทบกับพักเก้าไกลโดยตรง
และแน่นอนว่าทั้งสามเรื่องก็มีความเห็นที่แตกต่างกันไป
และที่ดูเหมือนจะชี้แจงได้เคลียร์มากที่สุด

ในเรื่องค่าใช้จ่ายในการไปดูงานที่สิงคโปร์
งบประมาณที่ประเทศไทยใช้เนี่ยจำนวนมหาศาล
แต่ไม่สามารถจะตอบกลับมาเป็นผลสำลิดได้นะครับ
แล้วการดูงานเนี่ยหลายครั้งไปดูงานในประเทศที่
ยกตัวอย่างครับเราไปดูงานฝรั่งเศสมาน่าจะสามสิบปีแล้วครับ
เรามีอะไรที่เราใช้จากฝรั่งเศสได้บ้าง

เพราะฉะนั้นเราต้องตั้งคำถามถึงผลสำเร็จ
ไม่ใช่เป็นวัฒนธรรมการดูงาน

แล้วผมคิดว่าเรื่องนี้พรรคก้าวไกล

คือดูงานเท่าที่จำเป็น

ชัดเจนแต่อีกสองกรณีทั้ง
และการเปิดข้อมูลส่วนตัวของคนอื่น
สังคมต่างมีมุมมองที่ต่างกันไป

ฝ่ายที่ไม่ชอบก็คิดอีกแบบหนึ่ง

การออกมาขอโทษก็อาจจะทำให้เรื่องนี้จบไป

แต่กรณีของช่อพันนิกานั้นต่างออกไป
เป็นการจบที่เหมือนการประหารชีวิตคา